เมื่อวานเนี่ยนะครับตั้งแต่ข่าวเช้าเราแล้วนะครับ
จนถึงเย็นเป็นเรื่องราวของฮาโลวีนนะครับคุณผู้ชม
สีสันนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าทั่วทุกสารทิศเลยทีเดียวนะครับ
เริ่มจุดแรกนะครับบอกว่าที่ถนนเข้าสารก็ไม่ธรรมดา
ที่นี่ ต้องคึกคัก ถนนข้าวสารนะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ
โอ้โหทั้งผีไทยผีจีนผีแขกผีมาหมดเลยครับทุกที่เขาบอกว่านะครับ
ส่วนแดคคูล่าเป้เมื่อวานเนี่ย ไปอารวาสที่ไหนไหมฮะ?
อารวาสอยู่ในพื้นที่แถวโซนไทยรัฐทีวีก่อนนะครับ
อารวาสให้ท่านเจ้าหน้าที่รป
พอไปจนขยายจนถึงกลางวันแล้วครับ
ค่อยหลบไป กลับไปถึงที่บ้าน คนที่บ้านตกใจไหม
ตกใจครับมายังไงกันนี่นะครับ
นี่ครับจุดนี้ก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยวมาถนนเข้าสาร

และชาวไทยนะครับต่างพากันแต่งหน้าแต่งชุดจัดเต็ม
มาทั้งผีไทยผีแขกผีฝรั่งผีจีน
มาร่วมกิจกรรมข้าวสารฮาโรวิน สองพัน
ที่ถนนข้าวสารบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักแล้วครับ

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดูอาจจะมีการทักทายกันหน่อย
ดูบัตรประชาชนดูบัตรประจำตัวนักท่องเที่ยวนะครับ
มาตรการรักษาความปลอดภัยก็สุดยอดนะครับ
ท่านตำรวจบอกว่ามีเครื่องสแกนและแผงเหล็กมาตั้งไว้
เพื่อตรวจหาสิ่งผิดกฎหมายของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาร่วมงาน
นอกจากนี้นะครับยังมีตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบ
คอยเดินตะเวนดูความเรียบร้อย
และคอยอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวทั้งงาน
มีความสุขนะฮะผีเด็กก็มีนะฮะ

เนี่ยอันนี้ ที่คุณผู้ชมเห็นบางส่วนดูน้องสิดูแต่งหน้าครับ

ข้าวสารก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ
คุณผู้ชมครับขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่
เพศรัชกรและพนักงานในร้านขายยา

ฮะ จะเข้าไป ซื้อ ยาเอ้ยยาผีบอกเออใช่ใช่ผิดโอ้ เอ้ายาผีบอกกันเนี่ย

นี่เป็นร้านที่ตั้งอยู่แถวย่านถนนแก้วนวรัฐ

แต่งกายในชุดผีนี่แม่นาคอุ้มลูกนะฮะ
ผีพยาบาลผีไทยผีแขกผีฝรั่งผีจีน
ก็มายืนขายยาให้กับลูกค้า

อันนั้นผีอะไรผีญี่ปุ่นอันโนเน่นะฮะ
ลูกค้าบางคนไม่ทันได้สังเกต
ก็เดินเข้ามาในร้านตอนแรกเอ๊ะนี่เจ้าหน้าที่ร้าน
หรือว่าเป็นคนแต่งชุดฮาโลวีนมาซื้อของเหมือนกันตกใจเหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีผีคอยจัดยาให้
ก็สร้างสีสันให้เข้ากับบรรยากาศของฮาโลวีนนะครับ

ได้หยิบยาได้อะไรไหมเนี่ย
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศที่ภาคเหนือนะคะ
ทีนี้จะพาไปดูประตูสู่ภาคอีสานอย่างที่โคราชกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
คราวนี้ไปดูคุณหมอไปดูคุณพยาบาล
เขาเปลี่ยนลุคค่ะมาแต่งกายเป็นชุดแฟนซีอะ
ดูสิมารับบริจาคเลือดไงคะ
แล้วคนที่มาบริจาคเลือดในวันฮาโลวีนเขามากันในธีมที่ชื่อว่า

แล้วก็ที่ห้องรับบริจาคโลหิตสภากาชาดไทยที่ศูนย์การค้า
เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน ที่โคราชเนี่ยนะคะ
คนที่มาบริจาคเลือดดูสิจะได้รับของด้วยนะคุณ
จากเป็นผู้ให้แล้วเนี่ยเป็นผู้รับคือได้รับปากกา
เจ้าหน้าที่นี่คือเขาแต่งกันเต็มมากจริงค่ะดูสิคะ

แดคโคล่าก็มีแล้วก็แบบใครที่มาเนี่ยเขาก็แบบหลอนๆเหมือนกันนะ

ไม่ต้องกลัวว่าแดคูล่าจะดูดเลือด แต่เนี่ยเรามาให้เลือด

เอาปิดท้ายกันที่บรรยากาศฮาโลวีนที่จัดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา

ยืนประจำตามจุดต่างทั่วทั้งพิพิธภัณฑ์ครับ
ซึ่งจะคอยสร้างความหลอนความน่ากลัว โดยขณะที่นัก ท่องเที่ยวเดินเข้าไปภายในพิพิธภัณฑ์โอ้ย
นะครับก็จะลุ้นนะครับว่าข้างหน้าจะมีผีอะไรโผล่ออกมา
หรือไม่ทำให้ตลอดระยะทางมีทั้งเสียงกรี๊ดและเสียงหัวเราะจำได้ไหมสมัยเด็กๆที่บอกว่ามีพิพิธภัณฑ์เขาเรียก
สวนสนุกอะ เข้าว่าเข้าปราสาทผีสิงบ้านผีสิงแบบเนี้ยเหรอ โอ้โหมันจะตกใจตลอดงั้นรู้แบบนี้แหละครับไม่ค่อยมีแล้วนะ

คือนักท่องเที่ยวเขาก็มีกิจกรรมให้ได้ร่วมสนุกด้วยไงพี่ทิเป้คุณผู้ชม
คือแต่งตัวเป็นผีนะและถ่ายรูปโพสต์ภาพในงาน

เช็คอินที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยามขเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาจะนับคะแนนโหวตไงใครได้กดไลค์สูงสุด
แล้วก็เดี๋ยวจะประกาศผล สี่ พฤศจิกายนนี้
ใครที่ได้การกดไลค์มากที่สุดเนี่ยนะ
เป็นการรวมเรื่องผีนะครับ
ฮาโลวีนนะครับ เขามีความเป็นมาอยู่ในเกาะอังกฤษ อยู่สกอตแลนด์อยู่ไอร์แลนด์นะครับ หลังจากนั้นครับประมาณ ครับ
ณเอ่อต้นศตวรรษที่ สิบแปด เกิดขึ้นที่นี่ หลังจากนั้นนะครับ คนอังกฤษก็ไปอเม
ริกา เอาแบบฮาโลวีนเข้าไปด้วยศตวรรษที่ ครับ
ฮิตมากในอเมริกาแล้วก็ขยายไปทั่วโลกจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
บอกเริ่มต้นที่ไอแลนด์แล้วก็มีความเชื่อว่า
ผีเนี่ยจะผุดขึ้นมาจากนรกดังนั้นจะมากินเราอะไรอย่างนี้
เราก็ต้องแต่งกายเป็นผีเพื่อให้กลมกลืนกับเขาไม่ถูกกิน
ใช่ค่ะ เป็นวันปล่อยผีนะครับที่ต่อเนื่องนะครับ สามสิบเอ็ด ตุลา